ต่อกันที่กระแสร้อนแรงบนโลกโซเชียลนะคะ
สำหรับเรื่องราวของสองนางเอกสาวจากวิกพระรามสี่ค่ะ
ซึ่งสาวแมทพิวรณีก็ออกมาย้ำชัดเจนนะคะ
ว่าตัวเธอเองไม่ได้สนิทสนมอะไรกับนักแสดงสาวคิมคิมเบอร์รี่นะ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าทั้งคู่เกิดซดเกาเหลากัน
เหตุเกิดเพราะว่านักแสดงรุ่นพี่อย่างอ้นศรีพาน
มีการโพสต์คลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรม
แล้วก็ชื่นชมไปยังสามคิวเบอรี่
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเป็นการแขวะไปถึงสาวแมทพิรณีด้วยหรือเปล่าค่ะ

เมื่อพิธีกรสาวอารมณ์ดีอ้นศรีพันธ์โพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพของนักแสดงมือรางวัลแอนทองประสม
และนางเอกจอมแบ๊วคิมคิมเบอร์รี่
พร้อมคำบรรยายชื่นชมในความนิสัยดีและให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน
หลายคนจึงจับโยงไปว่าต้องการแขวะนางเอกร่วมช่องอย่างแมทพิรณี
ที่ขณะเดียวกันมีข่าวลือว่านางเอกมอม้าเรื่องเยอะ
สั่งให้ช่างแต่งหน้าลบหน้าแล้วแต่งใหม่เนื่องจากไม่พอใจ
โดยสาวแมทยอมรับว่ารู้จักกับสองนักแสดงร่วมสังกัด
แต่ไม่ได้สนิทกันเป็นการส่วนตัวและไม่คิดเคลียร์ประเด็นดังกล่าว
เพราะส่วนตัวไม่อยากมีปัญหากับใคร
ส่วนข่าวลือที่ว่าเจ้าตัวไม่พอใจสาวคิมเพราะถูกปฏิเสธ
ขณะคุณแม่เข้าไปขอถ่ายรูป อีกทั้งยังถูกเชิดใส่แบบไร้ความเคารพ
นางเอกสาวสุดมั่นเผยว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพราะโดยส่วนตัวคุณแม่ของตนเองเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป
และยินดีหากต้องทำงานร่วมกันค่ะ
งงไหมก็งงนิดนึงแต่ก็ก็เฉยๆแหละมันก็มันก็คงจับโยงกันได้เรื่อยๆอะค่ะในวงการ
แต่ก็เห็นกันอยู่แล้วนะว่าอยู่ได้ก็ไม่ไม่น่าใช่หรอกค่ะ
อยู่ในช่องเดียวกันคือทุกคนรู้จักแล้วก็เจอกันทักทายกันปกติ
ไม่สนิทค่ะก็ต้องบอกว่าไม่สนิทเพราะว่าเหมือนเหมือนน้องก็น้องก็อยู่กลุ่มแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะแบบโตขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยสนิท
ไม่อยากมีเรื่องเนอะไม่อยากเรื่องเยอะอะไรอย่างนี้
เพราะว่าแค่เราแบบเราเราคิดว่าเราทำตัวดีในจุดที่เรายืนอยู่
ก็มีข่าวเยอะแยะมากมายให้สนุกกันพอสมควรแมทว่าก็ประมาณนั้นดีกว่าค่ะ

คงไม่ต้องถามเลยอะค่ะ เพราะว่าแม่แมทนี่ให้ตายไงก็ไม่ถ่ายรูปค่ะ